งั้นก็ไปเที่ยวต่อสิคุณไม่ต้องคิดอะไรมาก
เพราะว่าที่เที่ยวในเมืองไทยมีมาเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเมืองหลักเมืองรองก็น่าสนใจทั้งนั้น
โดยเฉพาะเมืองรองจะบอกว่ามีความสวยงามซ่อนอยู่
ให้คุณผู้ชมไปตามหาอย่างที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
ชมความสวยงามของธรรมชาติในยามเช้ากันหน่อยค่ะ

ใกล้ อ๋อใกล้ๆ นะ ครับพัทลุงเนี่ยนะใกล้ๆ ขี่ ไปทุกที่ค่ะ

ไปลองดู ไปลองดูไปลองดู ใกล้ทะเลค่ะคุณ
คุณจะได้เห็นทะเลหมอกบางค่ะลอยอยู่นะคะอยู่ปลายยอดไม้
ก่อนที่แสงอาทิตยามเช้าจะสาดส่องมาค่ะครับ
นี่เป็นอีกภาพสวยงามหนึ่งนะคะที่คุณผู้ชมจะชมได้

เขาขานางนี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุงเนาะ

แล้วโอ้โหท่ามกลางบรรยากาศที่ธรรมชาติอย่างนี้
มันเหมาะมากเหมาะมากที่จะไปจิบกาแฟ

หายใจให้เต็มปอดเพิ่มพลังในยามเช้า
เช้าฝาดกาแฟเที่ยงก็ฝาดกาแฟ
ตอนเย็นก็กินกาแฟ

แต่ว่าถ้าเห็นแบบนี้ก็ต้องตาค้างแน่นอน
เพราะว่าบรรยากาศมันสวยงามเหลือเกิน
ชาวบ้านในพื้นที่นะคะเขาปรับพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ในการที่จะเปลี่ยนจากพื้นที่ปลูกยางพารา

ปรับพื้นที่ให้เป็นจุดกลางเต็นต์ได้
นักท่องเที่ยวเขาก็จะได้มากางเต็นต์ดูดอกไม้
ยามค่ำคืนก็ดูดวงดาวกันไป

เรียกว่าฟินกันตลอดทั้งวันทั้งคืนแน่นอน

เพราะว่าอากาศจะเป็นอากาศแบบอบอุ่นอบอุ่นนะคะ
อากาศดีสบายทั้งปีเลยนะคะ

ใช่คุณมันเป็นภาพวาดเหมือนแบบในภาพในภาพที่แบบศิลปินเขาสร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะคุณ
และที่นี่นะคะที่เขาเรียกว่าเขาขานาง
เพราะว่าที่นี่มีต้นขานางขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก

เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้

เช้ามาจิบกาแฟถ่ายรูปสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอด

อยู่ที่จังหวัดพัทธลุงเขาขานางค่ะ
คนที่ต้องการจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อไปก่อนได้นะจ๊ะ
แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะดูแลสิ่งแวดล้อมให้สวยงามดังเดิมด้วยค่ะ
ไปก่อนนะไปสอบถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ใช่บางทีเจ้าหน้าที่จะมีคำแนะนำดีให้กับเราก่อนด้วย
จะได้เตรียมพร้อมเที่ยวอย่างสนุกได้ค่ะ